มีเด็กหญิงวัยสิบสามปีไปขอความช่วยเหลือ
จากเจ้าหน้าที่ที่ชนบุรีนะครับ
เพราะว่าเธอถูกอดีตแฟนที่เป็นเด็กชายอายุสิบสี่ปี
หลอกลวงไปให้เพื่อนรุมโทรมข่มขืน

เรื่องราวสะเทือนใจที่เด็กหญิงวัย สิบสาม ปี
ถูกอดีตเพื่อนชายคนสนิทวัยสิบสี่ปี

นำซ้ำยังถูกถ่ายคลิปเก็บเอาไว้ข่มขู่

หากไม่ให้จะนำไปเผยแพร่ให้เกิดความอับอาย

สุดท้ายเมื่อไม่มีทางออกเหยื่อเคาะร้าย
จึงนำเรื่องทั้งหมดมาขอความช่วยเหลือ
กับเจ้าหน้าที่ชุดเฉพาะกิจฉลามขาวชลบุรี
เหตุการณ์ฝันร้ายของเด็กหญิงเกิดขึ้น
เมื่อคืนวันที่สองกรกฎาคมที่ผ่านมา
เพราะความไว้ใจจึงยอมไปตามคำชวนของอดีตเพื่อนชายคนสนิท
พาไปหาเพื่อนที่บ้านย่านเขาสามมุก
โดยเธอไม่รู้เลยว่าหลังจากนั้นจะเกิดเรื่องเลวร้ายขึ้น
เมื่อไปพบกับวัยรุ่นชายอายุ สิบหก ปี

จากนั้นก็ถูกวัยรุ่นชายคนดังกล่าวบังคับข่มขืน
และเรียกให้เพื่อนรุ่นพี่ที่ชื่อวนัทอายุ ยี่สิบเก้า ปี
และผู้ชายเขมรอีกหนึ่งคนอายุประมาณยี่สิบห้าปี

โดยใช้กุญแจมือล็อกมือทั้งสองข้างเอาไว้
ในระหว่างนั้นวัยรุ่นชายอายุ สิบหก ปี
ยังถ่ายคลิปเอาไว้ตลอดเวลา

ว่าห้ามนำเรื่องที่เกิดขึ้นไปบอกกับใคร
แต่กลุ่มผู้ลงมือกลับนำเรื่องไปประจาน
กับเพื่อนของผู้เสียหายที่โรงเรียน
พร้อมข่มขู่เรียกเงิน สามพัน บาท
เพื่อแลกกับการไม่นำคลิปไปเผยแพร่ให้อับอาย

ลักษณะให้ข่มขู่แล้วก็ให้อายว่า
ถ้าไม่จ่ายเงินจำนวน สามพัน บาท

เขาจะเอาคลิปเหล่านี้ที่เกิดเรื่องวันนั้น
เอาไปประจานให้เกิดความอาย
ซึ่งเด็กก็กลัวก็เริ่มที่จะหา คนช่วยเหลือ

เพราะญาติพี่น้องก็ไม่มีพ่อก็พิการเป็นใบ้
ก็เลยต้องมาปรึกษาเจ้าหน้าที่ที่ศูนย์ท่องเที่ยว
ก็เท่าที่ดูจากการเด็กมาหาผม

ครับก็คิดว่าคงจะมีการข่มขู่กันตลอด
โดยเฉพาะเขากลัวในเรื่องของ การถูกแบล็กเมย์

น้องผู้เสียหายเขาเล่าให้ฟัง
ว่าพวกกลุ่มนี้เขามีพฤติกรรมยังไงมั่ง
อย่างเช่นเรื่องของการเสพยาก็เหมือนกัน
ก็ได้รับฟังจากปากของน้องนะครับ

และการได้ยินสื่อสารผ่านล่าม
เล่าความเจ็บช้ำที่เหตุการณ์คล้ายกันเกิดขึ้นซ้ำ
โดยก่อนหน้านี้ลูกสาวเคยถูกเพื่อนพ่อลวนลาม
กระทั่งมาเกิดเหตุการณ์ครั้งนี้ขึ้นอีก
หลังจากนี้พ่อจะดูแลใกล้ชิดลูกให้มากขึ้นกว่าเดิม

คือเด็กชายอายุ สิบสี่ ปี วัยรุ่นอายุ สิบหก ปี
นายนัทพัฒนีวงอายุ ยี่สิบเก้า ปี
และนายเลิศชายชาวกัมพูชา
ตำรวจสามารถติดตามจับกลุ่มตัวทั้งหมด

โดยแจ้งข้อหาข่มขืนกระทำชำราว
ร่วมกันพรากผู้เยาว์อายุไม่เกิน สิบห้า ปี
ไปจากบิดามารดาเพื่อการอนาจารย์
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
ล่าสุดจากการสอบปากคำกลุ่มผู้ต้องหาทั้งสี่คน
ทั้งสี่คนยอมรับว่าได้รุมข่มขืนเด็กหญิงวัยสิบสามปี
มีการสอบปากคำไปเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมา
โดยพลตมตรีนันทชาติสุพมงคล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรี
ได้สอบปากคำนายนัทพัฒน์ มณีอานีวงอายุยี่สิบเก้าปี
เลิศชาวกัมพูชาหลังจากติดตามจับกลุ่มตัวได้เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมา
หลังก่อเหตุร่วมกันข่มขืนเด็กหญิงวัยสิบสามปี
ร่วมกับเยาวชนชายอีกสองคนนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หอพักแห่งหนึ่งในพื้นที่เขาสามมุก

พร้อมกับถ่ายคลิปข่มขู่แบล็คเมย์เรียกเงินสามพันบาท
หากไม่ยินยอมจะปล่อยคลิปให้อับอายเพื่อนในโรงเรียนด้วย
ผู้ต้องหาทั้งหมด อยู่ในสภาพจำนวนพร้อมกับยอมรับกับสิ่งที่ตัวเองกระทำนะครับ
แต่ไม่ยินยอมขอโทษสังคมและตัวของผู้เสียหาย
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรี
ระบุว่าจากการสอบปากคำกลุ่มผู้ต้องหา
สารภาพว่าร่วมกันก่อเหตุข่มขืนเด็กหญิงวัยสิบสามปีจริง
แต่อ้างว่าข้อเท็จจริงบางส่วนนั้นไม่ตรงกับข่าวที่ออกมา
พร้อมกับอ้างว่าไม่ได้ถ่ายคลิปเอาไว้แบล็คเมย์นะครับ
ขณะที่ล่วงละเมิดเด็กหญิงเพียงแต่มีการถ่ายรูปไว้เท่านั้น
อย่างไรก็ตามถือว่าเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาที่จะให้การอย่างไรก็ได้
แต่ตำรวจยืนยันว่ามีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะดำเนินคดี
ตัวของผู้ต้องหาทั้งหมดเขาให้การรับสารภาพหรือปฏิเสธยังไงไหมครับ
รับในบางส่วนแล้วก็ปฏิเสธในบางส่วนในบางเรื่องครับ ในบางเรื่อง
ก็เป็นเรื่องที่เป็นไปตามที่สื่อมวลชนได้ทราบไปตั้งแต่ต้น
ในบางเรื่องข้อเท็จจริงบางอย่างก็ไม่ได้เป็นไปอย่างนั้นนะครับ
ซึ่งซึ่งตรงนี้เราได้ทั้งการสอบสวนจาก เยาวชนที่เป็นผู้เสียหาย
แล้วก็ได้สักถามจากเยาวชนที่ มามอบตัวครับ
สรุปแล้วใครเป็นคนถ่ายคลิปครับท่านครับนี่

เรื่องการ แต่มีการถ่ายรูปใช่ไหม ครับ รูปในที่นี้คือหมายถึงรูปขณะล่วงละเมิดหรือว่ารูปทั่วไปครับ ผมยังไม่ได้ตรวจสอบทั้งหมดครับผมเพิ่งได้ตัวผู้ต้องหามาเมื่อตอนหัวค่ำนี้เอง ฉะนั้นเรายังต้องต้องต้องสอบสวนอยู่ มีการข่มขู่เรื่องที่จะเอาเงินเด็กหญิงจริงไหมครับ ตรงนี้เรายังต้องสอบสวนเด็กครับ
เมืองต้นตำรวจได้แจ้งข้อหาดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ต้องหาก็คือ
พรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปจากบีดามารดาเพื่อการอนาจารย์
ข้อหาพาเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปเพื่อการอนาจารย์
ไม่ว่าบุคคลนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม
และข้อหากระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
ส่วนข้อหาอื่นนั้นจะสอบปากคำเพิ่มเติมอย่างละเอียดก่อนนะครับ
คืนนี้ตำรวจจะสอบปากคำผู้ต้องหาเพิ่มเติมในพฤติการทั้งหมด
ก่อนจะนำตัวเยาวชนสองคนที่ก่อเหตุไปส่งสถานพินิษฐ์

ส่วนผู้ต้องหาอีกสองคนที่เป็นชายถูกออกหมายจับ
จะนำตัวไปแถลงพร้อมกับ ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
และนำตัวไปฝากขังที่ศาลวันพรุ่งนี้ครับ